ก็ถือว่ามีเหตุการณ์สำคัญเตรียมนำไปสู่การเลือกตั้งนะคะ
เพื่อที่จะค้นหาตัวแทนของพรรคไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไป
เพื่อสมาชิกของพักการเมืองได้มาหย่อนบัตรลงคะแนนเลือกผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรค

หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว มีการจัดการเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสที่รัฐไอโอวา
จะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ทันทีในเวลาเที่ยงคืนของวันเลือกตั้ง
แล้วก็สามารถปิดคูหาเลือกตั้งได้ทันทีที่ทุกคนลงคะแนนแล้วเสร็จ
การเลือกตั้งขั้นต้นนั้นเป็นการแข่งขันกันเองของบรรดาผู้สมัครแต่ละพรรค
หาเสียงสนับสนุนเพื่อให้ได้รับเลือกไปเป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวของพรรค
ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไป ซึ่งการเลือกตั้งขั้นต้นในสหรัฐ
ก็มี สอง แบบคือแบบคอคัส ซึ่งสมาชิกพรรคจะหารือกัน แล้วก็ยกมือออกเสียง